ส่งอาหารเรียบร้อยแล้วคือสั่งอาหารแล้วก็เราจะไปส่งลูกค้า

จ่ายเงินซื้ออาหารญี่ปุ่นให้กับลูกค้า
เจอลูกค้าเทบ่นสักนิดหนึ่งฮะ ลูกค้าสั่งอาหารกับผม แล้วลูกค้ากดยกเลิก แต่ผมจ่ายค่าอาหารไปแล้ว หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาท ตอนนี้ผมก็ทำเรื่องกับ ดี ซี เรียบร้อยแล้วครับ แต่ผมอยากจะฝากถึงลูกค้าหน่อยครับ
เจอลูกค้าเทกดยกเลิกอาหารญี่ปุ่น

หรือโอนผ่านทางเครดิตเข้าใจได้

กำลังจะไปส่งให้กับลูกค้าไปไปมามา
อาหารญี่ปุ่นเธอด้วย แล้วจะกินยังไงอะ

หากซื้อของแล้วแล้วลูกค้าเท
ทางต้นสังกัดเขาจะรับผิดชอบ
ต้นสังกัดคือเดี๋ยวเขาจะมีการออกเงิน
คืนให้ไปไปมาเขาก็เอาเรื่องนี้มาโพสต์ไว้

ได้มีการระมัดระวังก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์ไว้

คนใจดีโอนสมทบฮะ
โอนเงินไอ้พันห้าร้อยเจ็ดสิบหกบาทเนี่ย

สุดท้ายพ่อหนุ่มคนนี้เลยต้องออกมายืนยัน
พ่อหนุ่มเขาต้องออกมายืนยันนะครับว่า
นั้นเขาก็กดยกเลิกไปไม่เอาเหมือนกันแต่ว่ามารับเงิน
รับเงินจากผู้ที่มีน้ำใจโอนให้

นี่จึงถือว่าดีมากนะที่เขามีตังค์สำรอง

แวะซื้อกาแฟที่ร้านสะดวกซื้อก่อน

กาแฟมันสามสิบกว่าบาทรู้ไหมเขาตอบว่าไง

ไม่มีตังค์ซื้อกาแฟสามสิบบาทนั่นเหรอคะ
เป็นยังไงล่ะปุ้ย คุณจะไปยกเลิกเขาอีก
อย่าทำแบบนี้เขาไม่ได้มีเงินเยอะ

ยังไม่บอกเหตุผลนะว่าทำไมอยู่ดีสั่งแล้วถึงยกเลิก
แต่คนที่ซวยก็คือบรรดาพี่รายเดอร์ทั้งหลาย

ว่าเหนือสิ่งอื่นใดคืออยากทานอาหารญี่ปุ่น ค่ะ ใช่ นะ